สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมชัยรัตน์ถมยา
ติดตามประเด็นร้อนรอบวันในแบบเจาะลึกทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ
ที่จะทำให้ไม่พลาดข่าวสำคัญของวันในเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา
ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางไทยรัฐทีวีนะครับ
คุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีได้
การปราบปรามผู้มีอิทธิพลก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญของคอสชนะครับ
ซึ่งที่ผ่านมาก็เป็นหน้าที่ของตำรวจ
แต่ว่าการประกาศนำเอามาตรา สี่สิบสี่ มาใช้
โดยให้อำนาจทหารเข้ามาปราบปรามผู้มีอิทธิพลได้อย่างเต็มที่
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ระบุในเรื่องนี้นะครับว่าเป็นเพราะว่ากำลังตำรวจมีไม่เพียงพอ
ไม่ใช่เพราะทำงานไม่มีประสิทธิภาพ
นอกจากนั้นก็ยังได้พูดถึงคำสั่งย้ายผู้ว่าราชการจังหวัด สี่ จังหวัด
ล่าสุดนะครับว่าเหตุก็เพราะมีความเกี่ยวข้องกับคดีครับ
ครับก็ก็มีมีคดีครับ ถ้าไม่มีคดีก็คงไม่ทำหรอกรัฐมนตรีเขาไม่ทำหรอกนะเขาเขาก็พยายามอยู่อย่าง ช่วยกันทำนะครับเพื่อเพื่อส่วนรวมอยู่แล้วล่ะ
ขณะที่พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
แต่ว่าเป็นเรื่องของคอสชที่เห็นว่า
ควรปรับเปลี่ยนเพื่อความเหมาะสมในการปฏิบัติงาน
รวมถึงไม่ทราบเรื่องคดีความต่าง
ว่าจะปรับเปลี่ยนจังหวัดอื่นเพิ่มเติมหรือไม่
ขณะที่หลายจังหวัดก็เริ่มจริงจังกับการปราบรามผู้มีอิทธิพลเช่นกัน

สามารถปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายผู้มีอิทธิพล
และมือปืนรับจ้างยาเสพติดการปล่อยเงินกู้นอกระบบ

มีของกลางเป็นอาวุธปืน สิบเอ็ด กระบอกแล้วก็เงินสด
หลังตรวจสอบพบว่าเข้าข่ายลักษณะ
การกระทำอันเป็นการรับจ้างวิ่งเต้นกับหน่วยราชการ
เพื่อขอวีซ่าใบอนุญาตทำงานรับจดทะเบียนบริษัท
เช่นเดียวกับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับตำรวจทหารและฝ่ายปกครอง
สนที่กำลังกว่า หนึ่งร้อย นายจู่โจมตรวจค้นใน สิบสี่จุดเจ็ด อำเภอ
แก่อำเภอเมืองอำเภอนาบอนชวางศรีชนอำเภอพระพรมอำเภอปากพนัง
และอำเภอท่าสาราเมื่อตอนเช้ามืดที่ผ่านมา
ก็พบอาวุธปืนเป็นจำนวนมาก แต่ว่าเจ้าของปืนกลับหลบหนีไปได้อย่างลอยนวลครับ